อยากพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวความรักของตายายคู่หนึ่ง

ก็ต้องบอกว่าเป็นคู่ชีวิตกันจริงค่ะ
เป็นเรื่องที่ดูแล้วมันทั้งซึ้งใจแล้วก็น่าเศร้าใจด้วย
คุณตาเนี่ยแกอายุแปดสิบสามปีนะคะแกป่วย

ก็ได้คุณยายวัยแปดสิบปีคอยดูแลตลอดเลย
ทีนี้ปกติแล้วเนี่ยอบตเอ่ยชาวบ้านก็จะเข้าไปช่วยเหลือเอาอาหารไปให้

จนกระทั่งหลานนะคะซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้จะมาเยี่ยม
ปรากฏว่าเข้าไปในบ้านทำไมตาดูอ้วนผิดปกติ

เข้าไปดูใกล้ใกล้ปรากฏว่าตาเสียชีวิตแล้วนะคะ
คือขึ้นอืดตัวบวมแล้วก็ผิวหนังเป็นสีดำแล้วเริ่มลอกแล้ว
ในขณะที่ยายยังคงวางเหมือนเป็นกระมัง
แล้วก็เอาไว้คอยเช็ดถูแล้วก็ดูแล
คุณตาประหนึ่งว่าคุณตายังมีชีวิตอยู่

ก็เลยไปตรวจสอบเป็นบ้านอยู่ในพื้นที่บ้านโคกมะขามที่ตำบลบ้านพร้าวอำเภอบ้านนาจังหวัดน
นายกนะคะลักษณะบ้านเนี่ยเหมือนเป็นเพลิงพักกลางทุ่งนา
ใช้สังกษีกับไม้ไผ่ทำเป็นฝาบ้าน ไปถึงเนี่ย
ไปเจอนางน้ำวนคำมูลศรีอายุแปดสิบปีค่ะ
ก็เป็นเจ้าของบ้าน ลักษณะคือแกมีอาการหลงลืมนะคะ
หน้ากากอนามัยนั่งอยู่กับพื้นดินหน้าบ้าน
แล้วคุณผู้ชมคุณยายน้ำวนนั่งพนมมือไหว้เจ้าหน้าที่อยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ
พอเข้าไปตรวจสอบภายในบ้านนะคะเนี่ยค่ะเดินเข้ามาปุ๊บก็
เจอนายทองแสงขมูลศรีวัยแปดสิบสามปี
คุณตาทองแสงเป็นสามีของคุณยายน้ำวนค่ะคุณตาก็สวมหน้ากากผ้าสีขาวเหมือนกัน
แต่คุณตานอนเสียชีวิตอยู่บนโต๊ะไม้ที่ทำเป็นเตียงนอนแล้วนะคะ
นี่นี่คือคุณยายน้ำวนนะคะเมื่อสักครู่นี้มาเห็นก็คือ
ยกมือไหว้เจ้าหน้าที่ก่อนเลยอะ ใช่ค่ะ ตอนเจ้าหน้าที่มาถึง ครับ
คือสภาพศพเออเนี่ยแกยกมือไห้ตลอดแล้ว
มีอาการหลงลืมอ่าคือสภาพศพคุณตาทองแสงเนี่ยนะคะ
คือขึ้นอืดแล้วตัวบวมผิวเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท
แล้วก็เริ่มลอกแล้วค่ะมีแมลงวันบินว่อนไปทั่วเลย
ถ้าดูจากสภาพศพคือเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสี่ถึงห้าวัน โอ้โห
แต่ที่ทีมงานเอ่อเจ้าหน้าที่เขาเห็นแล้วเขารู้สึกโอ้โห
มันมันสะเทือนใจด้วยแล้วมันก็ซึ้งใจด้วยครับ
ที่เท้าของคุณตาค่ะมีผ้าพันแผลเอาไว้
แล้วก็มีกระมังกับแก้วน้ำซึ่งกระมังกับแก้วน้ำเนี้ย
คุณยายน้ำวนใส่น้ำไว้ตลอดเลย
เพื่อมาเช็ดตัวให้คุณตาตลอดแม้กระทั่งคุณตาจะเสียชีวิตไปแล้ว
ตัวเขากับภรรยาเนี่ยเป็นคนคอยช่วยเหลือสองตายายนี่แหละ
ช่วยเหลือกันมาเป็นสิบปีแล้วจริงจริงสองตายายแกมีลูกสองคนนะคะ
แต่คนหนึ่งผูกคอตายจากอาการเครียดเพราะโรคประจำตัวไปแล้วอีกคนนึงเป็นสาวธอมค่ะ
ก็ออกไปอยู่กับแฟนแล้วก็ไม่ได้กลับมาอีกเลยที่ผ่านมาก็มีญาติญาติของสองตายายนี่แหละ
แล้วก็มีตัวนายกอบตเนี่ยสลับกันเอาอาหารมาส่งให้ทุกวันแต่ก็จะวางไว้ที่หน้าบ้าน
เพราะว่ายายน้ำวนเนี่ยไม่ได้เปิดบ้านให้ใครเข้าไป จนกระทั่งวันนี้ค่ะ
หลานของสองตายายเอาก๋วยเตี๋ยวมาให้แล้วก็เข้าไปในบ้าน
ก็เห็นว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ตาดูตัวบวมดูอ้วนผิดปกติ
ปกติตาไม่ได้อ้วนขนาดนี้แล้วผิวก็ดำคล้ำ
คิดว่าน่าจะเสียชีวิตแล้วก็เลยมาแจ้งนายกอบตเนี่ยค่ะ
วานเขามาเมื่อวาน มาถึงก็มามาแค่ข้างนอกประตูไม่ได้เข้าไป เข้าไปในในบ้าน มาเมื่อวาน ไม่ให้เข้าบ้าน อ๋อไม่ให้เข้าบ้าน ก็คือว่าเขาก็เดินมารับข้าวแล้วก็เดินกลับเข้าไป บ้านก็ถามว่าตาแสงเป็นไงเขาบอกไม่เป็นไร เอามันไม่เป็นไรก็ก็กลับกัน เออ เขาบอกไม่เป็นไร แล้ววันนี้อีกคนนึงเขามาดู เขาจะเอาก๋วยเตี๋ยวอะไรมาให้ไม่รู้ ใกล้สิบเอ็ดโมงนี่แหละ มาถึงเขาก็ ไปเจอก็เขาบอกโอ้โหตาแสงไม่ตัวดำปี อืม อืม แล้วพอวัน แล้วพอวันนี้หลานมาก็เห็นครับ อืม ครับ
อ้วนเบอร์เริ่มเลย สายตายซะละมั้งเขาว่างี้ ก็ไปบอกแม่บ้านผม ครับ ครับ อืม คุณยายวัยแปดสิบปีนะฮะ
ภรรยาของคุณตาที่เสียชีวิตเนี่ยคือปกติคุณยายแกก็มีอาการหลงลืมอะนะ
แต่คุณยายบอกว่า สามีป่วยติดเตียงมานานกว่าปีแล้ว
ตัวเองก็คอยดูแลเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้ตลอดนะครับ
ยายบอกว่ายายก็รู้นะครับว่าคุณตาเสียชีวิตนะแต่ก็พยายามตะโกนเรียกเพื่อนบ้าน

ครับ ขาแกเดินไม่ออกค่ะ ขาแกเดินไม่ออก

รู้ แหมมันหลายวันแต่จำไม่ค่อยได้ อืมคุณยายก็เนี่ยแหละฮะ ก็ตามสภาพของความสูงอายุอะเนาะ
บอกว่าพยายามตะโกนบอกแล้วแต่ว่าไม่มีใครได้ยินก็
เพราะว่าอยู่ห่างไกลด้วยแล้วก็คุณยายก็เสียงก็เบาด้วยใช่ไหม

ใช่เพื่อนบ้านนะครับบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับบอกว่า
นายแสงทองเนี่ยเคยเป็นรอปภอยู่แถวสะพานแดงรังสิตนะ
หลังจากนั้นป่วยก็กลับมาอยู่บ้านกับคุณยายนะครับ
กว่าก็พยายามช่วยเหลือเอาอาหารเอาสิ่งของมาให้
แต่ทีนี้ตัวคุณตาเองแกก็ป่วยติดเตียง
แต่คุณยายภรรยาแกก็เป็นคนโลกส่วนตัวสูงไม่ชอบสูงสิงกับใคร
แล้วที่สำคัญคือไม่ให้ใครเข้าบ้านด้วย ค่ะนี่ฮะแล้วก็มีการหลงลืมด้วยวัยชราด้วย
ทีนี้พอกว่าจะรู้กันก็เลยมาพบอีกทีก็นอนเฝ้าศพสามีแล้ว
ใช่ค่ะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยกู้ภัยก็นำศพคุณตาส่งโรงพยาบาลไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ส่วนกรณีคุณยายหลายคนก็เป็นห่วงว่าแล้วอย่างนี้จะอยู่ยังไง
ทางนายกอบตบ้านพร้าวกับเพื่อนบ้านก็บอกว่าเดี๋ยวจะเป็นคนดูแลคุณยายต่อไปเอง ครับ